ขอร่วมกันแถลงข่าว เรื่อง หมุดของแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นำมาฝังไว้ในพื้นที่ท้องสนามหลวง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสอง นาฬิกา
ได้มีผู้อำนวยการเขตพระนคร
ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากกรุงเทพมหานคร มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดี
กรณีมีกลุ่มบุคคลได้ทำลายรั้วเหล็ก
และกลุ่มบุคคลบางส่วน ได้ขุดเจาะถนนคอนกรีตซีเมนต์
ซึ่งเป็นถนนกลางท้องสนามหลวง
ซึ่งมีไว้ให้สำหรับประชาชนใช้ร่วมกัน
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของทางกรุงเทพมหานคร

พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบห้า ห้าร้อยหกสิบสาม
ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน

หลวงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งท้องสนามหลวงเนี่ย ปกติแล้วเราจะเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ จะเปิดบริการตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ปิดเวลาสี่ทุ่มหรือยี่สิบสองนาฬิกาเป็นประจำทุกวัน สำหรับสนามหลวงเนี่ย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
ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นของ ที่เกี่ยวข้องกับกรมศิลป
ในครั้งนี้ก็คือว่าการการนำเด็กไปไปติดตั้งนะครับ ซึ่งทางกรมกรมศิลปากรพิจารณาแล้วเนี่ย
จุดดังกล่าวนะครับไม่ได้มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับตัวพื้นที่หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับท้องสนามหลวงเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำมาติดตั้งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมศิลปากรนะครับก็จะมีความผิดตามพรบโบราณสถานนะครับในมาตราสิบนะครับก็คือ คือการ ห้ามผู้ใดซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงรื้อถอนต่อ
ปรุงทำลายเคลื่อนย้ายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานหรือขุดค้นสิ่งใดๆหรือปลูกสร้างอาคารภายในบริเวณโบราณสถานเว้นแต่จะกระทำตามคำสั่งของอธิบดีโดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดี
และถ้าหนังสืออนุญาตนั้นกำหนดเงื่อนไขไว้ประการใดก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนั้นด้วยนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบอำนาจ
นี้ตั้งแต่เริ่มบุกไปในธรรมศาสตร์ นะครับ
ไปกระทำการในพื้นที่ในท้องสนามหลวง
จนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการ
นะครับมีการเลิกการชุมนุมกลับไป
มีความผิดกี่กระทง นะครับมีความผิดกี่คดีแล้วก็ผู้ต้องหากี่คน
นะครับ ก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่าน พลตำรวจตรีคุณพรหมายนนะครับรอง

คุณครับ ครับก็ขอชี้แจงครับ ในเบื้องต้น เมื่อวานนี้ได้มีการแจ้งความ ดำเนินคดี

ที่มีการบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อันนี้มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไหม ขณะนี้ยังไม่มีการ มาร้องทุกข์โดยบริษัทธรรมศาสตร์ครับ สิบสิบเอ็ดหรือสิบหกนะครับ สิบหกครับ

เขามีที่มีการเข้าไปในการใช้พื้นที่เหมือนกัน มันจะเข้า